แฮชแท็กแอร์กราบโอ้โหร้อนไปทั่วโซเชียลมาสักระยะหนึ่งแล้ว

แล้วก็มีการแถลงข่าวกันด้วย แปด กันยายนนะคะ

เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมขอยืนยันว่าบริษัทมิได้มี นะครับคำสั่งให้มีการกราบขอโทษแต่อย่างใดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ในห้อง กับผู้โดยสารแล้ว พนักงานเองมีความเสียสละและอยากให้เหตุการณ์จบ
นะครับก็เลยทำการกราบขออภัยผู้โดยสารซึ่งทางผู้โดยสารเองเนี่ยก็ได้รับความพึงพอใจแล้ว
นี่เป็นคำยืนยันจากผู้บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะ
กรณีข้อพิพาทระหว่างผู้โดยสารกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหรือว่าแอร์โฮสเตส
ยืนยันว่าทางสายการบินไม่ได้บังคับให้พนักงานกราบผู้โดยสาร
แต่เป็นความเต็มใจของพนักงานเองเพราะได้หารือร่วมกันแล้ว
ว่าจะขอโทษผู้โดยสารต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งแอร์เอเชียจะปรับรูปแบบกฎระเบียบการดูแลผู้โดยสารบนเครื่องใหม่
เพื่อลดการปะทะระหว่างพนักงานต้อนรับกับผู้โดยสาร
โดยจะให้ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์เป็นผู้ดูแลทุกกรณีที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะให้ทางคณะกรรมการเข้ามาร่วมพิจารณาการตัดสินความผิดทุกครั้ง
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับพนักงานในองค์กรมากที่สุดนะคะ
ซึ่งอีกหนึ่งผู้บริหารที่ออกมาพูด นายโทนี่ เฟอร์นันเดสนะคะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มแอร์เอเชียนะคะ
ก็บอกว่าขอรับผิดแล้วก็ไม่ขอแก้ตัวต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
พร้อมยืนยันให้ความสำคัญต่อพนักงานเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
ก่อนความสำคัญของลูกค้าบอกว่าพนักงานอันดับหนึ่งลูกค้าอันดับสอง

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพนักงานก็มีเหตุผลที่ต้องทำ
เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของสายการบินค่ะ
โดยในวันนี้ผู้บริหารกลุ่มสายการบินแอร์เอเชีย
จะเดินทางไปกราบขออภัยพ่อแม่ของแอร์โฮสเตส
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ส่วนผู้โดยสารที่เป็นคู่กรณีทางสายการบิน

และเมื่อวานนี้ผู้โดยสารคนดังกล่าวก็ได้กลับมาใช้บริการสายการบินแล้ว
เกิดขึ้นก็สามารถทำได้เช่นกัน
โดยที่บริษัทจะไม่ขัดขวางนะคะ
เมื่อวานนี้ในแฟนเพจของนายโทนี่เฟอร์นันเดส
ก็มีการโพสต์ภาพเป็นเขาอยู่ตรงกลาง

เขาบอกว่าแฮปปี้กันกับไทยครูนะคะ
จบเรื่องเรียบร้อยพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปขอโทษ
แต่เขาบอกว่าออกมาอย่างนี้เหมือนจะเหมือนจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ กลายเป็นราดน้ำมันในกองไฟใช่ไหม
ต้องคือต้องบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยไม่จบง่ายนะคะสำหรับเรื่องนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าเอ๊ะ นายโทนี่เฟอร์นันเดสเนี่ย
มาแบบนี้ทำไมดูไม่ไม่สอดคล้องกับนโยบาย
อืม เอ่อลูกค้ามาเป็นอันดับสอง
มีไปถล่มกันเยอะเลยนะคะในคอมเมนต์ของรูปนั้นแหละ
เฟื่องเล่าให้ฟังว่าเป็นรูปเขากับรอบนะคะ
อย่างเช่นบอกว่าไม่มีการลงโทษผู้จัดการเหล่านี้เลยเหรอ

ที่นี่เหรอที่ว่าพนักงานมาเป็นอันดับแรก

คือประเด็นเนี่ยมันมีรูปแรกออกมาก่อน
คือเป็นรูปของผู้จัดการที่เป็นหัวหน้า
ถ่ายรูปร่วมกับผู้โดยสาร

หลายคนก็มองว่านี่หรือคือมาตรการ

เมื่อสักครู่มีการแถลงบอกว่าไม่ได้มีคำสั่งที่จะให้นั่นเป็นการหารือกันแล้ว
รวมถึงพอมาอีกชุดหนึ่งที่โทนี่ออกมาพูด
หลายคนก็มองว่านี่ทำอะไรกันอยู่

มีอีกนะคะแค่ไปพบครอบครัวเพื่อขอโทษเหรอ

คุณจะดำเนินการอย่างไรต่อทีมผู้จัดการฝั่งไทย
จากการตัดสินใจที่ไม่ฉลาดแล้ว

ให้เป็นคนที่ฉลาดพอจะรับมือกับปัญหาแบบนี้ได้นะ
นั่นคงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
เดือดเหมือนกันอันนี้ชาวเน็ตแปลมาให้ฟังอีกที
คือจริงแล้วถ้าพูดถึงเรื่องประเด็นของลูกเรือ

มันมีหลายกระทู้เหมือนกันที่เขาเคยเหมือนมาระบายความในใจว่า
บางทีบางอย่างผู้โดยสารทำกับลูกเรือเกินไปก็มี

ใช่ลูกเรือก็ถือว่าเป็นงานบริการ

มีการก้มกราบมีการแบมือกราบจนเขารู้สึกว่า
มันเกินไปหรือเปล่ามันก็เลยออกมาเป็นประเด็นร้อน

คือหลายลูกเรือที่เขามีประสบการณ์
ก็เรียกว่าแบบเป็นกำลังใจเป็นแรงใจของฝั่งลูกเรือกันด้วย

ก็อธิบายให้เราเข้าใจว่าทุเรียนมีตำหนิคืออะไร
ก็คือตกจากหล่นจากต้น
น้ำไม่สวยเป็นสีดำน้ำหักมีรอยดำ

แต่ที่เห็นข่าวเมื่อสักครู่นี้คือทุเรียนเน่าค่ะ
คือคุณมาหลอกขายไม่ได้นะคะ

คุณด้วย ชอบกินอย่าทำแบบนี้กับทุเรียนของเรา เออนะคะ